มาต่อที่เรื่องนี้เมื่อวานนี้ครับมีตำรวจนายหนึ่งบุกไปหาภูมิกับสอนอดินแดง

ผมจะมารายงานตัวรับตำแหน่งใหม่

ผมจบในร้อยรุ่นที่เจ็ดสิบห้ามาครับ

แต่ก่อนอื่นซ่อมซะก่อนเลยสั่งให้วิทพื้นแบบนี้ครับ
แม่จะทำท่าแบบนี้ก็ปวดหลังอยู่เลยไม่อยากเรียนแบบเขา
ผมเชื่อว่าคุณสองคนน่าจะทำได้แข็งแรง แข็งแรงไหม โอ้ย

เพราะหนุ่มคนนี้เขาก็นี่โดนซ่อมลุกนั่งแบบนี้
คือตำรวจจริงเขาก็คงงว่าเอ๊ะเป็นมาเป็นไปยังไงเพราะช่วงนี้ไม่ได้เป็นฤดูการแต่งตั้งตำรวจใหม่

เอาไหนขอดูบัตรตำรวจหน่อยไม่ให้ดูฮะไม่มี
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยเอ้าไม่ให้ดูฮะไม่มี
เอาแล้วยังไงคุณเป็นตำรวจมาจากที่ไหนก็ไม่ยอมบอก
แต่ผมต้องการจะมารายงานตัวกับผู้กำกับตำรวจสอนอดินแดง
สืบไปสืบมาสอบไปสอบมาคุณผู้ชมตำรวจปลอมฮะ
เขาเป็นแค่นายธรรมดาคนนึงนี่แหละครับแล้วถามว่าไอ้เครื่องแบบที่ใส่มาจากไหนอ๋อ
ผมซื้อมาจากแอปออนไลน์ในโทรศัพท์มือถือ ซื้อเครื่องแบบซื้ออุปกรณ์ต่าง
ติดยศมาจากออนไลน์ เต็มยศตัดผมเกลียนมาเลย โอ้โหคุณซื้อมาครบเลยนะน่ะ
แล้วเป็นทรงตำรวจจริงอะแล้วดูแต่งตัวมานี่มาแล้วมารายงานตัวมาขอเจอผู้กำกับอะคุณ
แต่ตัวเองเป็นตำรวจปลอมนะเออฮะนี่สุดท้ายเนี่ยตำรวจที่เป็นตำรวจปลอมที่เป็นยศพันตำรวจตรีคนนี้
รับสารภาพเลยนะฮะว่าเขาเนี่ยคืออยากเป็นตำรวจมากก็เลยไปสั่งซื้ออุปกรณ์จากออนไลน์มา
ติดดาวเดอร์ต่างนานานะฮะสุดท้ายเขาคือนายคำฝนคุณผู้ชมอายุสามสิบปี
ยอมรับไม่ได้เป็นตำรวจจริงหรอกครับแต่ใจมันรักอยากเป็นก็เลยซื้อเครื่องแบบออนไลน์มาติดมาสวมใส่เองนะ
สุดท้ายตำรวจก็ต้องจับกลุ่มสิครับเนื่องจากว่าไปลอกเรียนแบบการใส่เครื่องหมาย
หรือว่าแต่งกายเรียนแบบตำรวจนะครับ จริงแล้วเขาพื้นเพเขาเป็นคนกาลสินนะ
มาทำงานเป็นลูกจ้างรับเหมาติดตั้งระบบแอร์ต่างในพื้นที่อยู่แถวปฐุม
ค่าจ้างได้วันละห้าร้อยบาทแต่ไม่รู้เขาจะมีสุขภาพทางจิตเป็นยังไง
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าเขาชอบแต่งกายเรียนแบบแบบนี้
นะฮะแล้วถามว่าเอาไอ้ชุดตำรวจซื้อมาจากไหนอ๋อก็สั่งมาจากนั่นแหละในในโทรศัพท์มือถือในแอปต่างๆนั่นแหละ
แต่ผมไม่เคยไปหลอกลวงใครนะผมแค่อยากเป็นตำรวจนะฮะ
มีการไปถามคนรู้จักเขาเขาบอกว่าอ๋อเขาก็
สุดท้ายตำรวจปลอมคุณผู้ชมด้วยความอยากเป็นตำรวจมากก็เลย

ไม่ว่าคุณจะใส่ไปหลอกลวงใครหรือเปล่า

อยู่ดีไม่ว่าดีเดินเข้าไปในโรงพักให้เขาตั้งคอหาซะงั้น
เล่นไปหาผู้กำกับซะเองแล้วมันจะรอดได้ยังไง